นี้ถ้าเกิดว่าใครเตรียมความพร้อมและอยากจะไปเที่ยว

เพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
รถไฟสายมรณะนี้เป็นเส้นทางที่มีทั้งคราบน้ำตา

หลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นนะครับกวาดต้อนเฉลยศึกมา
เพื่อก่อสร้างทางรถไฟเชื่อมไปยังพม่า

รถไฟสายมรณะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์

ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้จากรายงานพิเศษ

สองฝากถนนในชุมชนบ้านปากแพรก
เรียงรายไปด้วยอาคารเก่าแก่สไตล์ชิโนโปรตุกีส
ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่๓
แสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีต
นี้ถือเป็นชุมชนเมืองที่เก่าแก่ที่สุด

เพราะที่นี่คือจุดที่ทหารญี่ปุ่นเข้ามาเช่าตึกแถว
เพื่อทำการค้าในช่วงสงคราม ที่นี่คือบ้านบุญพองแอนด์บราเดอร์ค่ะ ในอดีตนะคะเคยเป็นร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับทหารญี่ปุ่น
นายบุญผ่องสิริเวชพันธ์เป็นเจ้าของร้านค่ะ นายบุญผ่องได้ทำสัญญาการค้ากับทหารญี่ปุ่น
ทั้งเรื่องอาหารการกินและสินค้าอุปโภคบริโภค
ถ้าญี่ปุ่นต้องการอะไรนะคะ ก็จะมาสั่งสินค้าที่ร้านนี้
โดยนายบุญผ่องก็จะรับหน้าที่ไปจัดหามาให้ค่ะ
โดยนายบุญพองศิริเวชภัณฑ์ก็จะรับหน้าที่ไปจัดหามาให้ค่ะ
ผ่องยังคอยช่วยเหลือเฉลยศึกในสงคราม
ด้วยการแอบส่งเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรค
เมื่อเสร็จสิ้นสงครามจึงได้รับการยกย่อง
ให้เป็นวีรบุรุษสงครามของทางรถไฟสายมรณะ

กของจังหวัดกาญจนบุรีบนถนนสายนี้
มีชื่อว่าโรงแรมสุมิตราคาร
มีลักษณะเป็นตึกแถวสองชั้น
ครึ่งตึกครึ่งไม้ ห้า คูหาค่ะ
ตึกอีกหลังที่ดึงดูดความสนใจ

โดดเด่นด้วยลวดลายปูนปั้นประดับ

มีลายฉลุเป็นลายเครือเถาสวยงาม
ปัจจุบันแปรเปลี่ยนเป็นร้านกาแฟ
ที่มีการตกแต่งเก๋ไก๋ภายใต้โครงสร้างเดิม
คงต้องขอเก็บภาพความประทับใจสักหน่อยค่ะ

กลายเป็นแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวเมืองสองแควร์

อยู่ติดกับบริเวณการสร้างเส้นทางรถไฟ

ถ้ำนี้เคยเป็นที่พักของเฉลยศึก
เมื่อครั้งสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะ
จากประเทศไทยไปประเทศพม่า ภายในถ้ำโปร่งโล่ง
และมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่
และจุดสุดท้ายที่บอกเล่าความโหดร้ายของการสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะได้เป็นอย่างดี
คือพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาดสถานที่แห่งความทรงจำ
ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวที่บรรดาเฉลยศึกถูกบังคับให้สร้างเส้นทางรถไฟ

หนึ่งวันกับการท่องเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง
ได้ทั้งความรู้และฟินไปกับธรรมชาติที่สวยงาม